เรื่องของความรักมันก็เป็นบางทีพอมันเลิกลาไปแล้ว
มันก็กลายเป็นบ่อเกิดของความสูญเสียเหมือนกัน
นะฮะก็มีการเกิดเหตุการณ์อุกอาจนะฮะสองแม่ลูก
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปยิงเสียชีวิตคามร้าน
ส่วนลูกชายวัยหกขวบยังคงหายไปไม่รู้ชะตากรรม
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของอดีตสามีเก่าของลูกสาว
เลิกกับลูกสาวไปแล้วก็มาง้อขอคืนดีแล้วขู่ด้วยนะว่าเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านคุณรัฐนวดแผนไทยหมู่แปดตำบลเมืองเก่า
กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
มีผู้เสียชีวิตคือนางสาวปิยะนันเจริญบุรณพันธ์หรือว่าเออายุ สี่สิบสาม ปี
นอนคว่ำจมกองเลือดใกล้กันพบร่างของนางวรีรัฐเจริญบุรณพันธ์
อายุหกสิบเอ็ดปีนอนเสียชีวิตอยู่ข้างกัน
ตรวจสอบสภาพศพเนี่ยนางสาวปิยนัทเนี่ยนะฮะไปพบว่าถูกยิงด้วยปืนจุด
เข้าที่บริเวณริมฝีปากขวาหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ที่บริเวณศีรษะขวาอีกหนึ่งนัด
ส่วนศพของแม่คือนางวรีรัฐเนี่ยนะถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันเข้าที่บริเวณหน้าผากเลยครับหนึ่งนัด
แล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าห้าชั่วโมง
ตำรวจก็ได้ประสานให้กู้ภัยนำร่างส่งโรงพยาบาลกบินบุรีก่อน
เพื่อให้แพทย์นั้นไปผ่าชนสูตรนะครับ
ทีนี้ก็ไปสอบถามทางด้านของนายพงยศวงวิโรธ
ซึ่งเป็นอดีตสามีของนางวรีรัฐก็บอกว่า

ทางด้านของนายไตรพบลูกชายเนี่ยได้มีการโทรศัพท์ไปบอกกับนายพงยศว่า
นางสาวปิยนัททะเลาะกับแฟนและตอนนี้ติดต่อไม่ได้
ขอให้พ่อนะฮะคือเขาก็เลิกลากันไปนะฮะ
ขอให้พ่อนะครับก็คือนายพงยศไปดูที่ร้านให้หน่อย
พอไปถึงที่ร้านเนี่ยร้านปิดอยู่ไฟปิดอยู่นะครับ
ก็เลยผลักประตูเข้าไปดูแล้วก็เปิดไฟดูโอ้โห
พบอดีตภรรยากับลูกสาวนะครับถูกยิงเสียชีวิตอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นลูกชายวัยหกขวบของนางสาวปิยนัท
ก็คือลูกสาวของตัวเองเนี่ยหายไปก็ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นอย่างไรนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยนะฮะในเบื้องต้นทราบว่านางวรีรัตน์ มาเปิดร้านนวดแผนไทยที่นี่เป็นห้องเป็นห้องแถวที่เกิดเหตุ
มีลูกสาวคือนางสาวปียนัทไปช่วยงานที่ร้าน
นางสาวปิยนัทนั้นมีนายทองอดีตสามีที่เลิกลาไปแล้วเนี่ยคอยมาตามตื้อมาง้อขอคืนดีให้กลับไปอยู่ด้วยกันที่สุโขทัย
แต่ว่าลูกสาวเขาเนี่ยไม่ยอมคืนดีนะอดีตสามีก็ขู่ถ้าไม่กลับไปนะเตรียมตายเลยนะจะฆ่าทั้งครอบครัวเลย
ลูกสาวก็เลยแจ้งความไว้ที่โรงพักกบินบุรี